ไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
จากที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา

เรื่องของไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เกิดขึ้นแถวย่านถนนเพชรชบุรีกรุงเทพมหานครด้วย
ก็พบกับบ้านเรือนที่เสียหายถึงสิบหลังเลยทีเดียวนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับเร่งฉีดดับน้ำแล้วก็ไฟที่ลุกไหม้นะครับ
ขอไปครับเร่งฉีดน้ำที่จะดับไฟที่ลุกไหม้
ที่บ้านเรือนของประชาชนภายในชุมชนบ้านครัวเหนือ
ถนนเพชรบุรีเขตราชทวีกรุงเทพมหานครนะ

ก็ ที่เกิดเหตุนะครับลักษณะเนี่ยเป็นบ้านไม้ปลูกติดกันหลายหลังครับ
ไฟเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็สอบถามนะครับว่าต้นเพลิงเนี่ยมันมาจากไหน
เขาบอกว่าเป็นที่ชายคนหนึ่งที่ปล่อยให้แรงงานต่างด้าวเช่าอาศัยอยู่
โดยผู้อาศัยในเหตุการณ์นี้นะครับเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงแรงงานต่างด้าวสองคนทะเลาะกัน
เมื่อเดินไปดูเห็นทั้งคู่วิ่งออกมาจากบ้านด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนครับ
จากนั้นไม่นานครับก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้

ไปเห็นก็เจอกับเปลวไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ
จากนั้นชาวบ้านก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนแล้วครับ
ก็อย่างว่าเจอไฟอะเนอะ รีบขนของรีบวิ่งหนีออกมาก่อน
ขนของเนี่ยไม่ควรจะขนนะฮะ เอาชีวิตรอดก่อนนะ

จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็มีบ้านเรือนเนี่ยถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายประมาณสิบหลังคาเรือน
ตำรวจก็เตรียมพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็จะเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้
อย่างละเอียดอีกครั้งในเช้าของวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นมาอัปเดตกันให้ติดตามกันก่อนนะครับ